คุณผู้ชมครับข้อมูลจากการสำรวจของ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
พบว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น
พื้นที่บางตำบลในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ถูกคลื่นกัดซะชายฝั่ง
กินพื้นที่เข้ามาไม่ต่ำกว่า ห้า เมตรต่อปีโดยเฉลี่ยนะครับ
ดังนั้นณขณะนี้เองชาวบ้านก็ร่วมกันคิด
ร่วมกันหาทางป้องกันการกัดเซาะบริเวณพื้นที่ชายฝั่ง
เบื้องต้นนี้มีการทำประชาพิจารณ์กันแล้วนะครับ
และได้ข้อสรุปกันว่าจะใช้วิธีการคือ
ทำเหมือนกับแหลมตะลุมพุกโมเดล

ชายหาดที่งอกเพิ่มขึ้นยื่นลงไปในทะเลกว่า สามสิบ เมตร
คือส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้น
บริเวณพื้นที่ริมชายฝั่งหมู่สองและหมู่สาม
ตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง
หลังจากที่มีการสร้างแนวหินกันคลื่น
เป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตรในพื้นที่
เพื่อแก้ไขปัญหาคลื่นกัดซ้อ
ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ได้รับผลกระทบทุกปี
โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านเรือนพังทลายถึง สิบห้า หลังภายในวันเดียว
ภาพเหตุการณ์ของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน
เวลาเก้านาฬิกาที่น้ำทะเลเริ่มหนุน

ท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลอย่างหนัก
ชาวบ้านต่างเร่งขนข้าวของในบ้านเท่าที่จะหยิบฉวยได้
หนีออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย
นายประจักษ์มณีวงหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นเขากับครอบครัว
เร่งช่วยกันขนข้าวของไปไว้ในศาลเจ้า
เพื่อป้องกันความเสียหาย
นานกว่า ห้า ชั่วโมง เมื่อคลื่นลมเริ่มสงบ
จึงกลับมาดูบ้านพบว่าบ้านถูกน้ำซัดพังเสียหายไปทั้งหลัง คืนเล่งอะไรตอนนั้นก็ กวาดออกบ้านตู้บ้านนักโกเม็ดเลยนี่บ้านนั้น งั้นละไม่อย่างชวนก็ไม่ใช่ใจได้แต่ว่าเม็ด น้ำก็ข้าวจมเลยบ้านหลังนี้จมเลยเลยแต่ก่อนช่วงนั้นนั่นเหลี่ยนออกข้าวมาเหลี่ยในก็เย้ยกันด้วยลังเป็น
ยวกันเม็ดนี่ น้ำเป็น น้ำเม็ดนี่ไม่มีทีว่าตรงไหนเป็นดอนนี่
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เกิดการหารือร่วมกันกับหน่วยงานราชการในพื้นที่

ไม่ให้เกิดความสูญเสียซ้ำรอยขึ้นอีก
โดยได้นำรูปแบบแนวกันคลื่นแบบเขื่อนหินทิ้ง
ที่เคยใช้ในการป้องกันชายฝั่ง
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแหลมตะลุมพุกเมื่อปี
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สร้างเขื่อนหินตัวนี้เสร็จ
พอปลายตุลาพฤศจิกาเราก็เจอมรสุมเลย

มันเอาทรายตะโถมเข้ามา
ส่วนหนึ่ง น้ำทั้งทั้งน้ำทั้งสายมันก็ทะลุกำแพงหินเข้ามา
แล้วก็เอาทรายเอาทรายเนี่ยมามาวางทิ้งไว้หลังเขื่อนหิน

กระชากน้ำลงกระชากลงตอนนั้นแรงไม่มีแล้ว
แรงกระชากไม่มีทำให้ก็ทำให้ทรายตกตะกอนด้านหน้าด้วย

บ้านลูกบ้านที่พังก็กลับมาสร้างที่เดิม

จะขุดพื้นทรายลงไปลึกหนึ่งเมตร

พื่อป้องกันการซุดตัวของหิน
ก่อนจะถมหินหนึ่งเมตรให้เสมอกับพื้นเดิม
แล้วถมหินทับอีกครั้งด้านบน
ให้สูงขึ้นไปอีก หนึ่ง เมตร มีแนวสโลป สอง เมตร
ซึ่งจะสร้างแบบวางสลับฟันปลาตามแนวชายฝั่ง

เพื่อให้เกิดความแข็งแรงและใช้เป็นที่จอดเรือประมง
ตำบลท่าพญาตำบลขนาบนาคตำบลนาตะตนตำบลเกาะเพชร

ผมก็อธิบายอย่างนี้บอกว่าเอาตะลุมพุกเป็นตัวอย่างเพราะมันได้ผล
และอีกอย่างหนึ่งงบประมาณก็ไม่เยอะด้วย
มันมีโครงการหนึ่งของตะลุมพุกเป็นของกรมเจ้าท่า

แต่ถ้าทำเขื่อนตัวหินอย่างนี้วางบนแนวสันทรายเนี่ย
ทุกอย่างคือโอเคหมดเลย

ขออนุญาตก็ไม่ต้องแล้วงบประมาณก็ถูก
แล้วมันได้ผลด้วย อย่างที่ผมสร้างตัวเนี้ย

แม้แหลมตะลุมพุกโมเดลได้รับเลือกจากการทำประชาพิจารณ์
ใช้เป็นต้นแบบในการก่อสร้างแนวกันคลื่น
พื้นที่แนวชายฝั่งของตำบลขนาบนาค
และตำบลท่าพญาอำเภอปากพนัง
จุดละ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร

จะต้องมีการเพิ่มความแข็งแรง
ด้วยการตอกเสาเข็มเป็นฐาน
ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งหมด
ประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท
โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนดำเนินการ
ยื่นเสนอของงบประมาณปี สองพัน
ของกรมโยธาธิการและผังเมือง
เพื่อใช้ในการก่อสร้าง
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน